แต่ว่าช่วงนี้แหมหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอเจ้าพ่อเจ้าแม่กันเหลือเกิน
เจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ในวงการบันเทิงเนี่ยก็มีหลายต่อหลายคนนะคะ
ท่านแรกเลยไม่พูดถึงไม่ได้เลยเจ้าพ่อคนนี้ค่ะเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์คำส
มาทุกงวดเลยค่ะ
จริงโหเจ้าเก่าเจ้าประจำเลยนะฮะพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยค่ะ
ก่อนที่จะมาบอกเลขเด็ดก็มีการโพสต์ด้วยนะเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย
ใส่แมสใส่หน้ากากปิดไว้อย่างนี้รายเชอรี่น่ารักมุ้งมิ้งฉละ
ก็โพสต์เอาไว้ว่าช่วงนี้หมอกควันฝุ่นละอองเยอะนะคะใส่หน้ากากด้วยนะครับ
อย่าถอดหน้ากากนะครับแล้วก็โพสต์ตัวเลขอย่างเงี้ยคุณผู้ชมยาวเป็น วืดอะไม่ได้โฟกัส อะไร เลยถูกต้องแล้วก็บอกด้วยนะคะคุณบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณการพนันไม่เคยทำให้ใครร่ำรวยได้นอกจากคนเฮง เท่านั้นเจริญธรรมให้เลคือทุก คนไม่ได้โฟกัสที่หน้ากงหน้ากากเลยแต่โฟกัส ที่บรรทัด ตัวเลขทั้งนั้นเลยอ่า ขฟรีไม่คิดเงินนะคะ ทุกงวดนะคะ ด้านคุณแม่มือใหม่อย่างต้นหอมศกุนต พี่เขาโพสต์ไว้อย่างนี้ทุกงวดนะอ่า
โดยเธอก็มีการเขียนแคปชั่นบอกใบ้อีกว่าของแบบนี้นะไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ฝันวันเสาร์ด้วยแม่ขอจังสักงวดเถอะ
ปลด้วยนะคะเป็นคนบอกหวยแล้วหวยเนี่ยออกใกล้เคียงเสมอนะ
ไม่ค่อยออกตรงนะถ้ายังไงก็บิดกันหน่อยก็แล้วกันนะ
ก็ทำเอาโซเชียลเข้ามาขอบอกขอบใจกันยกใหญ่เลยนะคะ
และปิดท้ายกันนี่คุณแม่สุดแซ่บแม่นิงปณิตา
โพสต์ภาพตัวเองกับคุณนุสราสังวริบุตร
แคปชั่นบอกว่าถ่ายรูปกันก่อนไหมคะเจ้าแม่
แล้วก็ตามมาด้วยเลขเด็ดแบบนี้

เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าใครจะขึ้นแท่นเจ้าพ่อเจ้าแม่ของงวดล่าสุดนี้นะคะ
เดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่โพสต์ร่ายยาวกันมาเนี่ยนะ
หลายต่อหลายคนนะคะในวงการบันเทิง

แต่ว่าคนที่ถูกรางวัลแล้วไม่โพสต์เนี่ย
ก็มีหลายคนแต่มักจะโพสต์

หลายลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเนี่ยถูกนะ
อย่างคุณอิมคุณสองพาราดอก

แต่ไม่ค่อยบอกใครเท่าไหร่ เลขเคลื่อน เขาบอก